โคตรเก่งเลยค่ะทั้งคู่เลย
จากนี้จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา
มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
กินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เจอ
หัวใจปล่อยให้เธอ all day night.
ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ

ทำไมคุณพ่อไม่เห็น
ด้วย ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาด
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก

เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

น้องฟาริสใช้ความเป็นนักแสดงและประสบการณ์เจนเวที
มาคว้าคะแนนที่สองให้กับทีมสามหนุ่มสามซ่าได้
นำไปก่อนสองต่อศูนย์
วันนี้เสือคนละถ้ำจะเปิดตำราหน้าไหนมาสู้
ต้องมาชมกันต่อครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้ในร้องได้ยกกำลังซ่า
คณะกรรมการนะครับทั้งสามท่านรออยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับพี่หอยพี่โตและพี่ฝนครับ

เพราะฉะนั้นเข้าการแข่งขันเลยดีกว่าครับ

เด็กซ่าทั้งสองทีมขอเชิญขึ้นสู่เวทีครับ
ของพี่มาช่านะครับเป็นเพลงแนวสนุกสนุกมันๆนะครับผม

ราะว่าหนูจะได้นำพาความสนุกนะคะ ให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะ
คะ เพราะมันเป็นเพลงร้องและเต้นไปด้วยกันนะคะ
และน้องไมตี้นะครับเลือกเพลงรักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับของแกงส้มนะครับผม
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้เลยครับน้องไมตี้ครับ
ก็เพราะว่าเห็นแววเนี่ยเลือกเพลงเต้นมาแล้ว
ผมก็เลยอยากเอาเพลงเต้นไปสู้ด้วย

ถ้าพร้อมแล้วลุยไปเลยไปเย้
รอบที่หนึ่งยกที่สามเริ่ม
คู่ที่สามเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับไมตี้กับน้องแวว
น้องทั้งสองคนจะมาบอกรักท่านผู้ชมแล้วก็ท่านคณะกรรมการ
จะบอกรักด้วยป๊อปชนป๊อปครับสำหรับยกนี้ครับ

ใกล้ๆกัน ขอบคุณป๊อกด้วยนะครับ

จริงแล้วเนี่ยกดดันไหมคู่นี้
กดดันครับคนนี้คือว่าสบายสบายชิวๆครับเพราะว่าเป็นแนว
เพลงที่เขาถนัดครับผม เพราะฉะนั้นใครจะเป็นคนเปิดศึกก่อน หนูค่ะ อ๋อน้องแวว ผู้ชาย ผู้หญิงก่อนเลย Lady First

โนราเลยป่ะ

มาเป็นการ์ตูนเลย เออ จี้
จริงแล้วเด็กสองคนนี้นะฮะเห็นบอกว่า

ตอนเด็กเนี่ยผมก็ชอบแบบปีนไปนู่นไปนี่ครับ

ไมตี้จำได้ไหม อะไรลูก จำได้ครับ
นั้นคือผมหิวผมก็เลยเดินลงมาจากบ้าน
อะแล้วผมก็ปีนปีนเก้าอี้อะแล้วก็ขึ้นไปยืนบนนั้น

หล่นลง แล้วก็หัวแตก

กี่เข็มครับ โอ้ ไม่มากสามเข็มเอง สามเข็มครับ

เป็นไงบ้างวีรกรรมของเรามีไหม?
เมื่อก่อนนะคะแม่หนูเปิดร้านมินิมาร์ทขายขนม
เขาก็จะมีชั้นเป็นเหล็กวางใช่ไหมคะ ค่ะ

ฟันน้ำนมมันหักครึ่งเลยค่ะ หนูก็ร้องไห้เจ็บเลย

ฟันน้ำนมหักครึ่งแล้วก็รากฟันแตกแตกฝังอยู่ในเหงือกใช่ไหมคะ
แล้วรูปฟันก็ออกมาผิดรูป

แต่ตอนนี้กำลังจะจัดฟันใช่ไหมลูก
ค่ะเนี่ยเหลือเหลือฟันน้ำนมซี่นี้ยังโยกอยู่

เหมือนนี่เลยค่ะเหมือนเคป๊อปเกาหลีอะ
ออกแนวนั้นเลยอะ นะ

แล้วคุณพ่อเขาว่าไงบ้างครับคุณแม่วันนั้นน่ะ
คุณพ่อเขาก็บอกว่าฟันแบบนี้ก็สวยดี สวยดีนะ
พ่อหนูก็สอนทำหน้าตลก
ทำหน้าตลกเวลาที่หนูเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนเป็นอะไร

ลูกทำไง จิ้งเหลนเอออ่า เดี๋ยวมันก็

น้องนะครับนอกจากจะเก่งในเรื่องของร้องเพลงแล้วเนี่ย
จริงแล้วเห็นบอกว่าสาวน้อยคนนี้เก่งฮูลูฮุบด้วยเหรอลูก

เล่นตั้งแต่ประมาณเด็กๆอะค่ะประมาณหกขวบ
ปีผ่านไปมาดูว่าฮุลฮูบของเขาจะลื่นไหลขนาดไหนนะครับ

เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ย เออ

เออ
เออ

อะไรนะอยากเล่นบ้างได้ครับ เป็นหนุ่ม น้อยไมตี้นะฮะ ไมตี้ เล่นได้ ไหม ไหน ไมตี้ ลงแล้ว

ปกติจะเล่นอันใหญ่ๆเลย
เฮ้ยจริงเหรอ ใช่ใหญ่ๆที่มีน้ำหนักเยอะๆ

ก็คือว่าถ้าเราเหวี่ยงเหวี่ยงไปด้านไหนเนาะ
เราก็จะต้องคือเราจะต้องขัดแย้งกับมัน
ถ้าบางคนไปทางเดียวกันมันก็คือมันจะไม่ไป

เทคครับเทค

เทค
มันเบาอะ
โอ้โห มันเราอะเอางี้
ที่มีฮูลาฮูปวิเศษดนตรีมา

อย่างงี้

ขอบคุณพี่ฝนมากนะครับขอบคุณพี่ฝน

ดูซิว่าจะได้ใจจากคณะกรรมการไหม

เออ

เอิงเอย

ขอเสียงหน่อยค่ะ
ลองเก็บตัวเงียบเหนื่อยมามากลองอยู่เงียบเงียบ
อยู่ดูบ้างไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการข้องเกี่ยว
ไม่ออกไปเที่ยวเบื่อคนมากพอเจอเธอเข้า

ทั้งที่เคยตั้งใจ พักหัวใจช่วงหนึ่ง
ก็ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้ว

ยิ่งมีใจให้เธอมาทุกวัน
ก็รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง
ลูกฉันขึ้นมาใหม่
หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่า
เหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟ
ไม่มัวมืดมนในคลอของเรา
จากนี้จะมีเรา
ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา
มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ

ก็ว่าใช่เพราะหัวใจฉันเอง
รักเสียงเพลงของเธอ
ก็ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้ว

ยิ่งมีใจให้เธอมาทุกวัน

เธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเกรงบรรเลงลงไป
ปลูกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือน
ใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟลอร์ของเรา
จากนี้จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา
มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้ว
ใจอยากว่าเธอดึงดูดขนาดนี้ก็ยิ่งใกล้ๆเธอคนดี
ยิ่งมีใจให้เธอมาทุกวัน
ก็รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง

ครื้นเครงบันเลงลงไป
ปลุกฉันขึ้นมาใหม่
หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่า
เหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟ
ไม่มัวมืดมนในฟลอของเรา
จากนี้จะมีเรา
เหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟ
ไม่มัวมืดมนในฟลอของเรา
จากนี้จะมีเรา
มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Music Lover มาในภาคลูกทุ่งอะ เออซะงั้นยังไงเนี่ยลูก เป็นเวอร์ชั่นลูกทุ่งผสมกับป๊อปด้วยอะค่ะ เออ มาต้องมาฟังจากคณะ
แววคือเพลงนี้เราทุกคนพอทุกคนคาด

แม้แต่แววเอามาร้องเป็นสไตล์แบบ

ที่ยังมีความเป็นแบบเพลง

คนดูทางบ้านดูก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแวว lip sync มา
เพราะว่าเขาเต้นไปแล้วเสียงเขาเป๊ะเป็นเส้นอย่างนี้เลย

ไม่มีครั้งครั้งที่เขาเต้นแบบเต้นยับเลยแต่แบบเสียงเท่านี้เลยอะ
แล้วก็จะบอกว่ามีทุกอย่างครบเลยแล้วพี่อยาก
พี่ว่าพี่อยากจะเห็นศิลปินแบบเนี้ย
ว่าเป็นคนที่ร้องได้เต้นได้
จะไปอินเตอร์ไปสากลก็ได้ไปลูกทุ่งก็ได้ เต้นได้หมด
แล้วก็ดูธรรมชาติมีเสน่ห์มากครับ สุดยอดมากๆครับแวว

ร้องไปแล้วจังหวะในการร้องที่เป็นลูกทุ่ง

แล้วจังหวะการขยับตัวของเขาอะ
มันดูมันไปทั้งตัวทั้งใจ
ผมรู้สึกนะมันเป็นธรรมชาติที่มันออกมา
ไม่ได้เตรียมท่าไม่ได้แบบ
อันนี้ต้องเต้นอย่างนี้แต่เขาคงซ้อมมาแหละ
แต่เรารู้สึกว่ามันไปไหลไปเรื่อยแล้ว
แล้วมองหน้ามองตาเขา
ลูกเล่นมันแพรวไปหมด

ต้องร้องเพลงลูกทุ่งได้ดี มากๆ แน่ๆใช่ไหมคะ? อืม

ร้องได้เท่าที่พี่ฝนฟังไอ้พวกลูกเอื้อนหรือว่าลูกสะบัดเนี่ย
ถ้าคนที่ร้องลูกทุ่งไม่เป็นจะทำไม่ได้นะคะ
ไอ้พวกจากนี้อะไรพวกนี้
พี่ฝนยังทำไม่ได้เลยแต่น้องแววทำได้
จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา
เหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟ
ไม่มัวมืดมนในฟลอของเรา
แล้วเขาเป็นคนที่เส้นเสียงแข็งแรงมาก
เต้นขนาดนั้นเสียงยังไม่สั่นเลย
ถ้าเป็นพี่ฝนพี่ฝนหอบแล้วนะช่วงท้ายเพลง
วันนี้มีความสุขมากปลื้มปริ่มจริง
แต่จะเครียดตอนที่ลงคะแนนนี่แหละ

ขอบคุณทั้งสามท่าน น้องแววสร้างเซอร์ไพรส์
ให้กรรมการต้องอึ้งแบบนี้ความกดดันเลยตกเป็นของน้องไมตี้
ซะแล้ว ผมเชื่อว่าพี่มิตตี้เนี่ยจะงัดไม้เด็ดออกมาชนะแววให้ได้เลย

สาม หนุ่ม สามซ่า สามหนุ่มสาม
หัวใจเปิดให้เธอ all day night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ ก็รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง ให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่า Music Lover นะครับจาก
น้องแววนะครับผมโอ้โหร้องได้มันแล้วก็สนุกมากๆเลยครับ

และคิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้องไมตี้นะครับผมบอกได้เลยว่าสนุกและมันแน่นอน
เพราะว่าทั้งสองเพลงเป็นเพลงสนุกเพลงมันเพลงเต้นจะสนุกแค่ไหนไปชมกันเลย

เวลาเช้าถามใจที่เหงาเฝ้าคิดถึงใคร ภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกล รีบดูนาฬิกากระดาษเวลากดเบอร์โทรหาเธอ
เที่ยงแล้วกินอะไรมันแค่อิ่มท้อง
จะให้อิ่มใจต้องคิดถึงเธอ
ถึงมีวันไหนไม่ได้เจอ

ไม่ขอพลาดสักวินาที
ที่ฉันหายใจ
ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน

จะมีเจ้าของก็คือเธอ

เลิกงานตอนตกเย็นมันก็เหนื่อยล้า
เห็นหน้าฉันแล้วมันก็หายไป
ทุกคืนเขานอนตอนดับไฟ
ฉันก็ยังเห็นเธอมาปรากฏตัวในฝันของฉันเลย
ไม่ขอพลาดสักวินาที
ที่ฉันหายใจ
ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน
รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ
ให้เธอเข้ามานั่งเดินข้างในใจ

ไม่เคยไม่คิดถึงเธอที่ยังละเมออยู่ตรงนี้
เพียงแค่เข็มนาฬิกายังเดินไป
ยังมีเธอก็ออกทุกวินาทีที่หายใจ

ฉันจะรักเธอไปจนตายจนรักใครไม่เป็น

กลับเลย

พลาดสักวินาทีที่ฉันหายใจ
ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน
รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็น

ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เจอ
หัวใจเปิดให้เธอ all day and night.
ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ
บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ รักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากน้องไมตี้

เสน่ห์ล้นเหลือสักขนาดนี้ดีลูกมีอะไรเอามีของ
ออกมาเลยลูกให้กรรมการอกแตก
ตาย ตอนนี้ความหนักใจอยู่ที่กรรมการแน่ๆ
ลูก คุณพ่อ เรื่องลูกสะใภ้นี่ให้ป้าช่วยคิดด้วยนะ ถ้าคนนี้คุณ

ทำไมคุณพ่อไม่เห็นด้วย
ชอบแบบ ผอมๆนิด นึง นี้เหรอ ลูก เอ
แบบนู้นเหรอ

เอาละนะครับตอนนี้ต้องมาฟังเสียงจากคณะกรรมการแล้วครับ
อันแรกผมผมต้องขอขอชื่นชมทีมงานก่อน
ไปหาเด็กเหล่านี้ได้ยังไง
แต่ผมเชื่อว่าเด็กแบบนี้ในประเทศไทยยังมีอีกเยอะ
แต่เขาไม่มีโอกาสที่จะมีเวทีที่จะมายืนแบบนี้
แต่ต้องชื่นชมเลยนะว่าครั้งนี้
หามาได้แบบเราเราเราปลื้มปริ่มมาก

คือร้องดีการเต้นกับการร้องเขาดูสบาย
เอื้อนกลางเลย โอ้ยโอ้ย

ชมการแสดงก่อนเลยอย่างแรกเนี่ยร้องได้ดีมาก
ร้องได้ชิลแล้วก็การจัดระเบียบร่างกายเนี่ยดีมาก
มันลงจังหวะ มันเป๊ะ มันลง groove ตลอด
เวลาเราจะทำอะไรเนี่ยมันรู้ว่าธรรมชาติอะนั่นน่ะเจ๋งมาก
พี่สบายใจกับวงการเพลงไทยแล้วแหละ
พี่รู้สึกว่าโอ้โหอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีเราจะได้เห็น

แต่ละคนนี้พูดได้ว่าคุณสามารถเดินออกไป
นอกประเทศไทยไปให้คนอื่นเห็นบนเวทีสากลได้
ที่เราไม่อายว่าเราบอกเลยว่าคนนี้เป็นตัวแทนประเทศไทย
พี่หนักใจมากตอนเนี้ยเพราะพี่เลือกไม่ถูกจริง
เก่งมาก ๆ ทั้งคู่ ว้าวว้าวมากๆ ว้าวว้าวว้าวทั้งคู่เลยสุด

คือแบบไมตี้ก็เสน่ห์ล้นเหลือมาก
น้องแววก็เสน่ห์ในแบบของตัวเองล้นเหลือเหมือนกัน

และไม่มีอะไรจะติทั้งคู่
โดยมากนะพี่ฝนก็จะมีแบบว่าจะมีชม
แล้วก็ตรงไหนที่ควรจะเติม
พี่ฝนก็จะแบบแต่มีตรงนี้นะ

อันนี้ไม่มีแต่ทั้งคู่เลยอะ

โคตรเก่งเลยค่ะทั้งคู่เลย จริงๆ เก่งมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำอะไรเดี๋ยวคุณทำอะไรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออ ฮะคุณทำอะไร ผมหักคนคนละครึ่งฮะ

ใจไม่ได้อันเดียว ไม่ ได้ฮะ ไม่ได้พี่ มันมันแบบ ทำไมต้องทำ เอาแล้วจริง ๆ ลูก

ได้เป็นธรรมชาติถูกใจกรรมการยิ่งนัก
งานนี้กรรมการหนักใจแน่
เพราะศึกยกนี้งานดีทั้งคู่

รรมการครับ อย่าลืมเทคะแนนให้พี่แววด้วยนะครับ จากทีม เสือคนละ
ทำแห่ เย้ รอบที่หนึ่งยกที่สามทีมที่ชนะคือทีม

อนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนใน
โลกของเราจากนี้จะมีเรา
ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เจอ
สมแล้วที่เราเออไม่อยากจะพูดอะไรมากมายเลย
ที่เราติวเข้มให้มันได้ผลจริง
นี่เป็น ผลมาจากการติวของคุณเหรอเนี่ย เหรอ? โอ้โหคุณติวเหรอคะ เนี่ย ใช่
เป็นฝีมือของกับผมเองครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอด
มีคำถามถามอะไรนะลูก
ผมติวเป็นรายบุคคลครับคุณโจเช่
ไม่คิดว่าอะไรนะครับ อ๋อแววก็ไม่ได้ติว
ให้ผมได้คุยอะไรสักนิดหนึ่งนะครับ

ขอบคุณพี่เลี้ยงครับพี่แซค

ในรอบที่หนึ่งยกที่สามนี้
ทีมที่ชนะคือทีม
อย่าลืมนะครับว่าสามหนุ่มสามซ่ามีคะแนนนำอยู่สองนะฮะ
ตอนนี้ต้องการอีกหนึ่งคะแนนเพื่อที่จะตีตื้นกันขึ้นมานะครับ
แต่ถ้าได้อีกหนึ่งคะแนนเป็นสามนั่นก็คือจะทิ้งไปอีกนะครับ
ความลำบากใจตกอยู่ที่คณะกรรมการแต่ต้องเลือกแล้วครับ
รอบที่หนึ่งยกที่สาม

ทีม
ทีมเสือคนละถ้ำตอนนี้มีคะแนนสะสมตีขึ้นมาแล้วครับหนึ่งคะแนน
น ทีมสามหนุ่มสามซ่าก็มีคะแนนสะสมอยู่ที่สองคะแนน
ยกต่อไปยกหน้าเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อสลับคั่วมาเจอกัน
ต้องติดตามเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีมใน

ทีมเสือคนละถ้ำก็ตีไข่แตก
คว้าคะแนนแรกมาให้ทีมได้สำเร็จ
ผมมีความรู้สึกว่าแววเนี่ยร้องและเต้นเก่งมากเลยครับ
ยินดีกับทีมเสือคนละถ้ำด้วยที่ได้หนึ่งคะแนนไป
รู้สึกว่าไมตี้ก็เต้นและร้องเก่งมากๆค่ะ
แล้วหนูก็รู้สึกดีใจที่ทำให้ทีมเสือคนละถ้ำได้หนึ่งคะแนนไปนะคะ
พยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู

สวรรค์มีไม่ไปนะลูก